จากการแถลงของบิ๊กโจ๊กรองพบตรนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหกกันยายนบริษัทของกำนันนกคืนวันเกิดเหตุ
วันนี้ตำรวจเอาภาพมาให้ดูเป็น ภาพนิ่ง นะ แคปเป็นภาพนิ่งมาแบบนี้ เพื่อให้เห็นว่ามีตำรวจคนไหน แปด ภาพแปด ภาพด้วยกัน ใช่ค่ะ
มีห้านายแล้วก็พลขับสองนายรวมเป็นเจ็ดค่ะ

เรียงอยู่ตรงนี้เลยนี่คือรายชื่อตำรวจที่ปรากฏอยู่ในภาพที่ตำรวจแคปมาวันนี้ ภาพแรกนะคะจะมีนี่ค่ะดาบตำรวจชนานัทดาบตำรวจสราวุธและพันตำรวจตรีณรงค์สามคนนี้คือคนที่ช่วยหิ้วร่างของสารวัตรสิว ไปขึ้นรถ มีชื่ออะไรบ้างคุณรัชพร ครับ ส่วนพันตำรวจโทวสินเนี่ยในภาพจะเห็นว่า
ออกมาจากงานเลี้ยงแล้วมาถึงจุดลานจอดรถแล้วล้มลง ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะได้พันธุ์ตำรวจตรีนรงดาบตำรวจสารวุฒิพันธุ์ตำรวจโทพัฒระ
แล้วก็ร้อยตำรวจเอกจรุงวิทย์เป็นจตุรวิทย์เป็นคนช่วยเอาขึ้นรถกระบะ
นักข่าวพยายามถามบิ๊กโจ๊กว่าเอ๊ะแล้วภูมิกับเบิ้มที่ตามข่าวบอกว่า
เพราะเราเห็นภาพไปไปที่โรงพยาบาลใช่ไหม ตามข่าวเห็นภาพที่โรงพยาบาลแล้วบอกว่าผู้กำกับเบิ้มอะ
วิ่งเข้าไปช่วยสารวัตรสิวก่อนเอาขึ้นรถเสร็จปุ๊บวิ่งกลับมาใหม่
ไปช่วยพันตำรวจโทวสินเอาขึ้นกระบะ อันนั้นตามข่าวตามรายงาน
แล้วก็ขึ้นหลังกระบะไปด้วยแล้วก็ไปด้วยกัน
ก็เราก็เห็นว่าในในรถคันที่โรงพยาบาลเนี่ย
วงจรปิดอันนี้ใช่ไหมคะ มีพันตำรวจมีภูมิกับเบิ้มอยู่ใช่ไหม
แต่นักข่าวก็พยายามถามว่าเอ๊ะแล้วในในที่ที่เกิดเหตุเนี่ย
ได้ช่วยไหม บิ๊กโจ๊กบอกแค่ว่าเอาเป็นว่า
ในภาพเห็นเท่าไหร่ก็มีคนช่วยเท่านั้น ใช่
ส่วนมูลเหตุกล้องสองตัวค่ะตกลงเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่า
ตรวจสอบแล้วนะฮะกล้องสองตัวที่ว่าต้องกู้เนี่ยอืม
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
สิบห้าตัวทั้งหมดเนี่ยนะค่ะสิบสามตัวกู้ได้เมื่อวานร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ค่ะสองตัวตรงจุดสำคัญเนี่ยมีตัวหนึ่งที่มันเสียตั้งแต่ยี่สิบสาม
สิงหาคมปีหกหกนะฮะไม่รู้ตัวไหนนะระหว่างสิบสามกับสิบสี่เนี่ย
เสียไปก่อนแล้วตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาคมหกหกเท่ากับว่าตัดทิ้งไปได้
เพราะมันใช้ไม่ได้อีกตัวหนึ่งภาพมันจบที่สิบนาฬิกาสิบหกนาทีของวันที่หกกันยายน
ค่ะ และตรวจสอบแล้วคือกำนันนกเป็นคนไปปิดสวิตช์ บิ๊กโจ๊กใช้คำว่าปิดสวิตช์นะ ด้วยตัวเอง
ค่ะ ก็คือเหมือนปิดเครื่องอะ ไม่ได้ดึงสายแลนหรือถอดปลั๊ก ถามว่าทำไมต้องปิด
สันนิษฐานว่าอาจจะมีคนมาบอกว่าเอ๊ะวันนี้จะมีงานลงงานเลี้ยงอะไรนะอืมอ่า
มันจะจุดตรงนี้มันอาจจะต้องแบบอย่าให้ใครเห็นอะไรเยอะเลย
ก็เลยไปปิดสวิตช์ มูลเหตุคืออะไรนะ อ่า มูลเหตุมีสองเรื่อง
หนึ่งคือขอเรื่องย้ายลูกน้องแล้วไม่ได้กับสองก็คือเรื่องสวยรถบรรทุก
ส่วนเรื่องดวนเหล้าเป็นแค่มูลเหตุรอง บิ๊กโจ๊กยืนยันสรุปภาพรวมแบบนี้ ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่เหลือจะไปขยายผลก็คือไล่เอาความผิดกับทั้งตำรวจหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกำนันนกแล้วก็ตัวกำนันนกเอง
กำนันนกเนี่ยจะต้องถึงขั้นขยายผลเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็อาจจะต้องมีการถึงขั้นยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ด้วยซ
ส่วนที่ยืนยันได้ก็คือหน่องเป็นมือยิงอันนี้เห็นชัดเจน
เห็นว่ากำนันนกเป็นคนสั่งให้หน่องยิงอันนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าเห็น แล้วก็เห็นตำรวจพกปืนในที่เกิดเหตุ
หน่องพกปืนตั้งแต่สองทุ่มกว่าแล้วอยู่ในกระเป๋ากางเกงซ้ายตลอดเวลา แล้วก็มีลูกน้องกำนันนกก็คือเด้ง อันนี้มีภาพให้ดูด้วย
เด้งนี่ไปรับปืนมาจากตองเด้งเป็นญาติกำนันนกก็เอาปืนขึ้นมาคุ้มกันกำนันนกหลังที่ได้ยินเสียงปืนเหมือนกัน
บิ๊กโจ๊กบอกเหมือนกับว่าพยายามที่จะเตรียมการไว้แล้ว สรุปตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะแล้วค่อยมาขยายผลต่อนะฮะใช่ค่ะ